ดูเหมือนช่วงนี้จะมีความเคลื่อนไหวของภาคการเมืองออกมาเยอะขึ้นนะคะ
จากที่ต้นสัปดาห์มีกรณีที่ว่า

ทีนี้สาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะ
วิเคราะห์ทิศทางของสองพักการเมืองใหญ่กันหน่อย
ประชาธิปัตย์แล้วก็พักเพื่อไทยนะคะ
ว่าจะมีการเดินเกมทางการเมืองอย่างไรต่อจากนี้ไป

เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองเท่าไหร่นัก
แม้ว่าหน้าฉากอาจจะยังเคลื่อนไหวเต็มที่ไม่ได้
แต่เชื่อว่าหลังฉากคงจะมีความพยายามที่จะ
ขยับเขยื้อนกันแล้วค่ะอา

ด้วยให้สอดคล้องกับบรรยากาศของประเทศเรา
ซึ่งต้องรอสองพระราชพิธีสำคัญ

การเมืองถึงจะ เปิดหน้าออกมาหน้าม่านกันได้
นะฮะตอนนี้ก็หลังบ้านไปก่อน

สำหรับที่จะเตรียมการเลือกตั้งกันได้แล้ว
พรรคการเมืองเนี่ย ก็มีการขยับมีการกระเพื่อม
มีข่าวกระเซ็นกระสายออกมาบ้างนะฮะ
แต่หลังม่านจริง ๆ นั้น จะ คุ้นคลักค่อนคลักหรือขุนคลักขนาดไหนเนี่ย

เพราะว่าความจำเป็นของ การว่างเว้นแล้วก็จะกลับไปเลือกตั้งเนี่ย
มันจะเป็นรอบใหม่ที่สำคัญ
กติกาล้อมคอกเอาจากบทเรียนเอาประสบการณ์เนี่ย
มาเป็นตัวตั้งแล้วก็คุมเข้มกำหนดคุณสมบัติเข้ม
แต่ในบทเฉพาะการเนี่ยมันก็ กำหนดสภาพ
ของการเข้าสู่อำนาจรัฐไว้ ไม่ได้ผิดแผกไปจากในอดีตเท่าไหร่
ความเคลื่อนไหวจะสอดรับ
กับบทหลักเฉพาะเรื่องคุณสมบัติ
ส่วนการเข้าสู่อำนาจรัฐก็คงจะต้องวางแผนกันตามบทเฉพาะการ
วุฒิสมาชิกเป็นโจทย์ใหญ่สำคัญ
แต่ละพักเข้าใจตรงนี้ว่าสองร้อยห้าสิบสวเป็นของใคร
ก็ของคสช นะฮะพรรคที่จะเข้ามาเนี่ย ในการเลือกตั้ง

ยังไม่เห็นตัวแทรกอื่น
ก็มองไปที่เพื่อไทยกับประชาธิปัต
แหละครับนะครับเพื่อไทยเนี่ยผมมองว่า
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม?
จะเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นปัญหา
เจ้าของพักเขาจะเป็นคนตัดสินใจ
ในที่สุดว่ายุทธศาสตร์ของพักเลือกตั้งคราวหน้าจะไปแบบไหน
ถ้าไปบู้ล้างผลาญเขาก็มีเลือกคนอีกแบบนึง
ถ้าไปแบบว่าปรณีประนอมเขาก็มีอยู่
ถ้าที่ดูเนี่ย พลตำรวจเอกเสรี
เตมียเวทฮะฮะ อยู่ๆก็มีชื่อขึ้นมาเหมือนกัน
อันนี้ผมมองเป็นบู๊
แต่ว่าที่เงียบแล้วก็
คล้ายว่าถ้าจะปรณีประนอม
หรือว่าคุยกับคอสชได้รู้เรื่องลึกก็คือ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ก็มีนะฮะ
แต่ว่ากำลังจะเอ่ยถึงเนี่ย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เนี่ย
ก็เป็นที่รู้กันนะครับ
ว่าเตรียมส่วนหนึ่ง

ว่าจะเป็นตัวเลือกให้นำขนาดไหน
อันนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจกับของเจ้าของพรรค

ยังไงก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ตัดสินใจอยู่ข้างบนอยู่ดี
แน่นอนครับ ไม่ว่าใครมาเป็นก็คือนอมินีของคุณทักษิณนั่นแหละ
แต่ว่าเจ๊สุดารัฐเนี่ย

ก็ มี สิ่งที่พิเศษอยู่หน่อย
เอาละถือว่าเป็นสายกลาง
ผมมองว่าปัญหาใหญ่คือประชาธิปัตย์ นะครับ

หรือว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล
เพราะว่าพักเก่าแก่พักนี้เนี่ย

มีวัฒนธรรมทางการเมืองเข้ม
จริงถ้าเรามองภาพรวม พรรคการเมืองทั้งหมดเนี่ย

กติกาทั้งรัฐมนูลทั้งกฎหมายลูกเนี่ย
ก็มุ่งหวังจะไม่ให้มีพรรคใหญ่โตมากเกิน
แต่อยากให้พักเล็กมีส่วนร่วม
ในทางการเมือง ให้แตกพรรคขึ้นเยอะๆค่ะ

เราก็คาดหมายได้เลยว่ามันจะไม่มีพักที่จะได้เสียงข้างมากที่สุด
หรือเกินครึ่งอะไรอย่างนี้นะคงเป็นไปยาก
อีกทั้งก็ระบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
มันก็มีส่วนคือทุกคน
ไปใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยคุณจะได้สิทธิ์หมด
คืออาจจะไม่ได้เป็นสอสอ
แต่ว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่จะไปบวก

อันนี้มันก็เป็นตัวแปรที่จะทำให้
การเมืองข้างหน้าของเราเนี่ยมันจะออกมาลักษณะนี้
แต่ถ้าเรากวาดตาไปมอง
พักการเมืองที่เราเห็นอยู่เนี่ย
มันก็มีเพื่อไทยประชาธิปัตย์
ชาติไทยพัฒนาชาติ พัฒนา ภูมิใจ ไทย ภูมิใจไทย ค่ะ
แล้วก็จะมีพัก ไอ้ที่พวก นักการเมืองท้องถิ่นนะ
หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์พักอะไรที่ที่

เราน่าจับตาดู นะ
เมื่อสองวันนี้มีคอลัมนิสต์เดนิวเขาเขียนกันว่า
จะมีพักสมคิด สมคิดจตุศรีพิทักษ์
มันก็ต้องรอใกล้กันนี้อีกหน่อย

แต่ว่าถ้าจริงปัญหา พักใหญ่สองพักเนี่ย
ก็เป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางการเมืองข้างหน้า
อย่างเพื่อไทยก็ยังไม่สามารถตั้งหัวหน้าพรรคได้

ก็แล้วแต่เจ้าของพักตัวจริง

แต่ว่าในประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะต้อง

ปัญหาเป็นปัญหาแน่เพราะมันจะมีการเลือก

ที่จะดีที่สุดแต่ยากที่สุด

มันมันแต่ว่าการเมืองเนี่ยมันอะไรมันก็ไม่แน่นะ
เราก็จะไปพึงไป

ซึ่งไอ้ทิศทางเนี่ย

วันนี้มันก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปธรรม
เพียงแต่เป็นแนวคิดแล้วก็การเตรียมการ

ฉะนั้นประชาธิปัตย์จะเลือกใครจะไปทางไหน

ของลุงกำนันสุเทพ ตอนนี้ไหลกลับเข้าไปบชปหมดแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นสอสอภาคใต้
ภาคใต้ก็ ถ้าไม่ลงประชาธิปัตย์เนี่ยมันก็ยากนะ
คือมันก็เป็นแรงบีบ พรรคเขาโดยปริยายไอ้ผู้สมัครเขาอะนะ
ฉะนั้นการที่จะโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงภายในพัก
มันก็มีสูงเพียงแต่ว่ามันจะปรณีประนอมกันได้แค่ไหน
ทางหนึ่งก็คืออภิษฎอยู่ต่อเป็นหัวหน้า
หรือถ้าตกลงก็ไม่ได้อาจจะโค้นกัน
ก็จะเกิดปัญหา พรรคแตกได้นะ อีกทางก็
กปสที่เขาก็ต้องมีมีพลังในพรรคมากพอควร ฉะนั้นเขาก็ต้องต่อรองว่า
ถ้าไม่เปลี่ยนก็อาจจะเอาเลขาพัก
แต่ว่า ถ้ายอมกันอย่างนี้ก็ต้องถามว่า
คุณวิสิทธิ์คุณจะ สนับสนุนคสชเปล่า นะเนี่ย

ประชาธิปัตย์จะมาเป็นรัฐบาลด้วยตัวเองก็เหนื่อยนะในสถานการณ์แบบนี้
คือถ้าให้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลด้วยตัวเองเนี่ยก็หมายความว่า
เขาต้องได้เสียง เกินครึ่งเกินเยอะๆด้วยนะถึงจะเข้ามาเป็นรัฐบาล ได้
คนก็มองดูประชาปัตย์เนี่ย โอกาสที่จะได้เสียงถึงครึ่งนึงก็ยากอยู่แล้ว
ถ้าจะเอาแบบว่า มา ร่วมมือกันอะไรกันเนี่ยถ้าจะจับมือกันเนี่ยนะ
มันก็จับได้ทั้งจับกับเพื่อไทยก็ได้เพื่อเข้ามาเป็นรัฐบาล
หรือไม่ก็จับกับคอสชก็ได้อีกก็เข้ามาเพราะคิดว่ายังไงไงเสีย
คอสชเนี่ยการวางต่อท่ออำนาจเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครปฏิเสธอะไรเลยว่าจะไม่มี
นะครับก็มองดูอันนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องของประชาธิปัตย์เนี่ย ในขณะที่ระยะเวลาเนี่ย
ในการเลือกตั้งเนี่ย มันยังอีกยาวนะอีกเป็นปี
ว่าสิ้นปีนี้หัวหน้าพักเขาจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ แต่สิ้นปีนี้เนี่ยนะ
ต้องมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารใหม่หัวหน้าพักใหม่
มันก็มีข่าวออกมา มีประเด็นจุดประเด็นขึ้นมา
โดยท่านคุณพิเชษฐ์พันวิชาติกุลเนี่ยนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
สำคัญคนหนึ่งของพรรคเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะประกาศวางมือไปเนี่ย
แต่ใจเนี่ยเขาเรียกว่ายังหนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับอยากให้เป็นหัวหน้าพรรคต่อ
ก็ออกมาเตือนคุณพิสิทธิ์บอกระวังนะ
พวกใกล้ชิดเนี่ยคนที่ใกล้ชิดไอ้พวก สนิทสนมของคุณเนี่ย ต้องจับตาดูให้ดีอะไรให้ดี
เพราะเขาจะเข้ามายึดพัก
มันก็คือกลุ่มของคุณสุเทพ ชี้ไปเลยว่าคุณสุเทพ
แล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามากันในกรปศที่ออกไปเนี่ยนะ

สาเหตุที่เขามองมองดูแบบนั้นเนี่ยก็คือมองว่า ถ้า อนาคตต่อไป
ก็รู้ว่าประชาธิปัตย์เองก็อยากเป็นรัฐบาล
เมื่ออยากเป็นรัฐบาลเนี่ย ชัวร์เนี่ยนะครับ
ก็คือต้องจับมือกับผู้มีอำนาจ

สวอะไร นักการเมืองกับนักการเมืองเขาคุยกันเองไม่ง่ายกว่าเหรอ?
การเมืองมันดูเหมือนง่ายนะครับ

นอกจากไม่คุยยังไม่มองหน้ากันด้วยนะครับ
ปัญหามันยังอีกยาวไกลนะครับ
ก็มองดูอันนี้เนี่ยโอกาสเนี่ย

ถ้าไปจับมือทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
คุณพิสิทธิ์เนี่ยดูจะเป็นคนคนเดียวนะที่
ถ้าพูดถึงตำแหน่งในรัฐบาลเนี่ย

ถ้าโอเคไปอาจจะได้ไปเป็นประธานสภาอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนั้นก็เป็นจุดอันหนึ่งนะฮะ
แต่หมายความว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ยังอยู่นะ
เอาชัวร์ดีกว่านะเอาคน ของพรรคอืม
ของกปปสเข้ามาคุมเนี่ยนะครับนี่คือ การเปลี่ยนแปลง ที่มองดูเหมือนจะมีการเกิดขึ้น

แล้วก็เปิดช่องไว้สำหรับให้คนนอก
อันนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีนัยยะสำคัญ

ตรงนี้ผมว่าจะเป็นโจทย์ใหญ่
ของการตั้งรัฐบาลคราวหน้า
ประชาธิปัตย์จะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่
เพื่อไทยจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่
แต่ว่าโอกาสเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ย

น้อยเพราะว่าทั้งสองพรรคมีกองเชียร์ นะฮะ อืม
ถ้าจับมือกันได้นั่นคือปรองดองดีที่สุดเลย
แต่กองเชียร์จะยอมไหม

แล้วก็การเคลื่อนไหวต่างผมอยากฝากไว้นิดนึง
ว่า เลือกตั้งคราวนี้เนี่ย
รัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบนะเราลองผิดลองถูกกันมามาก
แล้วรอบใหม่เนี่ยเป็นความหวังของการปฏิรูป
เป็นความหวังของประเทศที่จะเปลี่ยนแปลง
ไปในแนวทางที่ดีขึ้นไม่จมปลักติดลม

ผมผมขอฝากนักการเมืองไว้นิดพักการเมือง
ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เหลือเนี่ย
ทั้งภาคประชาชนทั้งภาคนักการเมืองภาคการเมืองเนี่ย

แต่การทำหลังฉากเพื่อต่ออำนาจต่อไปเนี่ย

มันจะเปลี่ยนแปลงมันจะปฏิรูปได้อย่างไร

แต่ว่าอีกมุมที่น่ามองนะฮะ

หัวจะมีความเปลี่ยนแปลงไหมทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไหม มันก็คือทิศ

เพื่อให้สังคมรู้ว่าท่านจะเดินอย่างนี้อย่าง
ถ้าคุณหญิงสุดารัฐนี่ก็แน่นอนแล้ว
เพราะเขาไม่ชอบความรุนแรงอยู่แล้ว
ฉะนั้นถ้าออกมามันก็ต้องไปที่ทางเขา
แต่ว่าไอ้ที่น่าจับตาคือพรรคเพื่อไทยอีกอันก็คือว่า
เราก็สะท้อนภาพจากพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย

เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็คิดแล้ว แล้วนะ

แล้วเขาก็มีกลยุทธ์ที่จะทำอย่างนั้นได้

นี่ กลยุทธ์ กลยุทธ์ดึงพรรคพวกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อันนั้นยัง
แต่ว่าอันนี้เขาใช้เงิน
กติกาไงวิธีเขาจัดจ่ายอะไรเนี่ยมัน

อันนี้เนี่ย ระยะเวลาอีกยาว

หัวหน้าพักก็ยังไม่มีใครอาการลงตัวสักพักเดียว
ฉะนั้นเนี่ยมันมีสิ่งท้าทายรออยู่ข้างหน้า

ทุกคนก็ต้องมุ่งหาอำนาจกันทั้งนั้น

และท้าทายทั้งคสชกรทและประชาชนทั่วประเทศด้วยค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป